คาโดแม่แล้วอัครเดชไม่กลัวครับนี่ครับ

กระโดดกระโดดเข่าลอยใส่ปักด้วยศอกขวา

วงในตี วงในริคาโดพยายามจะตีแม่

อัครเดชยังคงเดินเข้าหา
มีหมัดหนึ่งสองโอ้ยสปีดหมัดแกดีเหลือเกินครับริคาโด

กับทางด้านลิคาโดอันวาเลสครับ

อัครเดชต้องลงทุนโดนก่อนครับ
อะศอกขวาครับของทางด้านริคาโด พยายามจะจิ้มหมัดชุดอัดเข้ามาแต่โดนล็อกตีด้วยซ้ายเลยครับ
หมัดโดนศอกก่อนครับแต่ว่าวงในนี่แหละครับ
โอ้ของธนาอัครเดชก็ยังไว้ใจได้ครับ